เรื่องนี้หน่อยนะฮะมีคนที่เขาไปกราบไหว้แล้วก็ไปไหว้พระนะครับ
ที่วัดแห่งหนึ่งที่ลำปางเนี่ยเขาก็ไปพบเห็นมาก็เลยไปโพสต์เอาไว้ในเพจซากุระเที่ยง
จะมีองคชาตินะฮะ ที่มีขนาดใหญ่โตจนแบบสังเกตเห็นเลยอะ
แต่ด้านหลังสุดจะเป็นหางนะรูปร่างก็คล้ายสฟิงค์ของอียิปต์
หรือว่าจะมีความคล้ายกับนรสิงห์ของไทยก็ได้นะฮะมีปีกเนี่ยฮะ
แบบนี้นะครับมีซิกแพคด้วยนะครับ ผู้ที่โพสต์เอาไว้นะครับ
บอกใจไม่ดีเลยธรรโมสังโค แฮชแท็กเอามือทาบอก บาปบุญเกเร
เหลือเกินนะเจ้าคะ วัดพระธาตุดอยพระชาญแม่ทะลำปาง ก็ยัง
เห็นแล้วฮะลักษณะคล้ายคล้ายมนุษย์แต่มีปีกนะครับแล้วก็มี
ซิกแพคร่างกายกำยำนั่งยองใส่มงกุฎอยู่หน้าประตูวัดนะ
ครับทั้งตัวสีน้ำเงินออกม่วงนะฮะข้างหลังนี่เป็นปีกคล้าย
นกนะครับ แล้วที่สะดุดตาที่สุดก็คือมี องคชาต อ่าเป็นส่วน ค่ะ
หนึ่งของรูปปั้นที่มีขนาดใหญ่โตนะฮะทำให้หลายคนนี่แบบโอ้โห
สะดุดตาสะดุดใจไปหมดว่าเอ๊ะมันยังไงกันคอมเมนต์กันวิพากษ์วิจารณ์
กันอย่างกว้างขวางนะฮะว่าเออทำไมต้องสร้างองคชาติเอาไว้ด้วย
ต้องการสื่อถึงอะไรยังไง คุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเราไป
ที่วัดพระธาตุดอยชาญนะครับที่อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะครับ เพื่อ
ไปดูว่าเออรูปปั้นตรงนี้เนี่ยมีที่มาแบบไหนอย่างไรนะฮะ
เบื้องต้นก็พบว่ารูปปั้นนี้อยู่ในวัดสององค์นะครับหน้าเจ
ดีพระจุลามณีศรีโพธิญาณ ซึ่งที่วัดบอกว่ารูปปั้นนี้เนี่ยมี
ชื่อว่าพญาปุริศาสตร์ความสูงคือสี่เมตรนะครับ ทางวัดบอกว่าเดิม
จะปั้นเป็นนรสิงแบบที่เคยเห็นเห็นกันตามวัดทั่วไปนั่นแหละแต่
พอศึกษาแล้วพบว่าต้นแบบคือมอนแล้วข้อมูลเนี่ยเชื่อมไปหา
กรีกโรมันอียิปต์ ก็เลยกลายเป็นวัฒนธรรมร่วมเอามาผสมผสานกัน
ขึ้นมาใหม่เป็นรูปร่างอสูรจากอานิเมะเลยนะ การ์ตูนของญี่ปุ่น
นะฮะนี่ครับแล้วก็ออกมาเป็นอย่างที่เห็นนะครับทุกผู้ชม
ครับ ประกอบกับกระแสช่วงนี้เนี่ย เรียกพญาปุริศาสตร์ก็เลยใช้ชื่อ
ตามกันไปนะครับส่วนประเด็นที่ทำองคชาติขนาดใหญ่ติดเอาไว้
ด้วยเกิดจากตอนไปดูรูปวาดรูปปั้นในหอศิลป์แล้วขัดใจว่า
จังหวะเนี่ย มันควรจะเห็นก็มัวแต่หลบมาปิดบังกันอะไรแบบที่
เขามีรูปปั้นนะนะ ตอนที่ไปดูในงานในหอศิลป์ก็เลยรู้สึก
ว่าเอ๊ะ มันทำให้ศิลปะมันดูพิกลพิการ ของที่มันควรมีมันก็ควร
จะมีได้สิทำไมต้องแบบไปเบลอไปตัดอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำออกมา
แบบนี้เลยนะฮะ ทำให้ดูเหมือนอารมณ์ของงานเมืองนอกที่เขาวาง
จังหวะการให้เห็นแบบเป็นแบบธรรมชาติไม่ได้สื่ออนาจารย์อะไร
ก็ธรรมชาติมันเป็นแบบนี้ต้องมีก็ให้มันมีไปนะฮะจากข้อมูลของ
ทีมข่าวของเรานะครับนะครับพบว่าพญาปุริศาสตร์นะครับเป็นหนึ่งใน
สี่บริวารของท้าเวสุวรรณนะครับซึ่งปรากฏอยู่ที่ศิลปะล้านนา
และพม่า โดยทางพม่าจะเรียกพญาปุริศาสเทพนรสิงห์ จะมี
ลักษณะครึ่งคนครึ่งสิงทางล้านนาเรียกว่าพญาปุริศาสตร์กินผี
เพราะเนื่องจากเป็นหนึ่งในสี่บริวารของท้าเวสุวรรณที่พูดผีปีศาจเนี่ยจะเกรงกลัว
ก็เลยถูกนำมาสร้างเป็นของขลังมากมายนะครับในเชิงศิลปะพญาปุริศาสตร์ที่ปรากฏ
จะมีลักษณะคล้ายตัวสฟิงค์ของอียิปต์ซึ่งจะเป็นครึ่งคนครึ่งสิงโต
ลักษณะจะไม่นั่งสองขาแต่จะนั่งเรียบไปกับพื้นทั้งสี่ขา
เมื่อดูด้านหลังจะพบว่ามีปีกเหมือนตัว กากอยนะฮะ
ในวัฒนธรรมยุโรปซึ่งเป็นรูปปั้นหินครึ่งคนครึ่งค้างคาว
ที่ตั้งอยู่ตามโบสถ์แล้วก็อาคารก่อสร้างนะครับนี่แบบนี้นะฮะ
รายละเอียดข้อมูลนะครับ เราก็เลยไปที่โรงปั้นเลยนะฮะ
เจ้าของโรงปั้น ชื่อโรงปั้นพระใหญ่จังหวัดเชียงรายนะฮะ
ดีไซส์สี่เมตรสองตัวมีศิลปะผสมผสานทางกรีกโรมันกับทางแถบบ้านเรา
ผลงานก็เลยออกมาอย่างที่เห็น เน้นเรื่องของกล้ามเนื้อเป็นหลัก ค่ะ
องคชาติขนาดใหญ่ตอนแรกก็ไม่กล้าปั้น พอคิดไปคิดมาว่าไม่ใช่ว่างานลักษณะนี้ออเดอร์แล้วก็
จะไม่เคยเกิดขึ้นในสังคมไทย ก็เลยตัดสินใจรับงานนี้
ซึ่งก็พยายามหลบมุมไม่ได้เห็นชัดแล้วนะฮะสังเกตดีดีจะเห็นว่ามีมือกับแขนสองข้างเนี่ย
จะบังเอาไว้ด้วย อ่านี่เขาบอกเขาเขาหลบมุมแล้ว นี่นะฮะ ทางโรงหล่อใช้เวลาในการปั้นหกเดือนนะครับ
รูปปั้นโจทย์คือมีอวัยวะครบสามสิบสอง ที่องคชาตมีขนาดใหญ่กว่าปกติ
เพราะตามความเชื่อของบ้านเราเช่นประหลัดขิกกุมารทองของขลัง
ให้ใหญ่ใหญ่เพื่อความขลังล่าสุดทางวัดบอกมาอันนี้เจ้าของโรงปั้นที่เขาปั้นนะ
เขาบอกมานะเขาบอกทางวัดเนี่ยบอกมาบอกมีคนมาลูบมาขอลูก
ที่องคชาติของรูปปั้นแล้วก็ได้ลูกจริง
พวกกุมารทองพวกของขลังอะไรพวกนี้
ที่ของที่ใหญ่ใหญ่ปั้นแบบใหญ่เลยผมก็เห็นมีเยอะนะ
แต่ก็ที่นี่บังเอิญมันอาจจะแปลกใหม่
มีผู้ไปพบเห็นเราก็เลยไปตรวจสอบให้นะฮะว่าข้อเท็จจริงที่มาที่ไปเป็นยังไงครับ ค่ะ